บินตรงไปที่นครพนมเลยเพราะว่าเราจะไปขอ

เกาะชายผ้าเหลืองพระโตโน่
โอ้โหงานใหญ่จริงคุณผู้ชมนี้อย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นภาพไปแล้วเมื่อวาน
พระใหม่พระโตโน่คุณผู้ชมค่ะนี่แหละค่ะปราบปลื้มใจประชาชนพี่น้อง
ไปร่วมให้กำลังใจกันเยอะเลยนี่คือบรรยากาศหลังจากเสร็จพิธีอุปสมบทนะคะ
พระโตโน่ที่วัดพระธาตุพนมค่ะ
ดูจากภาพคุณผู้ชมสาธุชนแล้วก็นักท่องเที่ยว
เรียกได้ว่าหลั่งไหลไปร่วมงานกันแน่นวัดพี่แจ๊ค
ทันทีที่พระโตโน่แล้วก็พระที่บวชร่วมกันอีกสามรูปนะคะ
เดินออกมาจากอุโบสถชาวบ้านต่อคิวทำบุญกันคึกคักเลย
รอถวายปัจจัยใส่ย่ามพระบวชใหม่ตามประเพณีคุณดูสิ
เขาบอกว่าจะได้บุญเยอะมากต้องตอนนี้แหละช็อตนี้เลย
หลังจากนั้นค่ะทางพระอุปชาและคณะสงฆ์ก็นำพระโตโน่
ไปประกอบพิธีโปรยทานเนี่ยไงโยนไปโยนไป
ถือว่าเป็นประเพณีอันดีงามที่สืบทอดกันมาแต่โบราณค่ะ
เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ผู้ที่เดินทางมาร่วมบุญครั้งนี้ด้วย
แล้วพอเสร็จพิธีต่างปุ๊บ
ผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมพร้อมด้วยครอบครัว
ญาติพี่น้องเพื่อนสนิทมิตรสหายวงการบันเทิง
พร้อมใจกันถวายพัฒนาหารเลี้ยงพระเพลเป็นมื้อแรก
พี่แจ๊คโอ้โหงานใหญ่จริง
อย่างที่พูดไปเมื่อวานนี้ไม่ได้พูดผิดเลยว่านี่งานระดับจังหวัดจริง
และต้องบอกว่าการอุปสมบทครั้งนี้ค่ะ
พระโตโน่ตั้งมั่นที่จะปฏิบัติธรรมอย่างเคร่งครัด
พอช่วงหัวค่ำที่ผ่านมาหนึ่งทุ่มตรง
พระโตโน่ก็ได้ร่วมสวดมนต์ทำวัดเย็น
ถวายเป็นพุทธบูชาแด่องค์พระธาตุพนม
อุรังคธาตุหรือว่ากระดูกส่วนหน้าอกพระพุทธเจ้านั่นเองค่ะคุณผู้ชม

ต้องเรียกว่าเป็นวันแรกที่พระโตโน่ออกเดินบินทบาท
นิชาค่ะรวมไปถึงครอบครัวคนสนิทในวงการบันเทิง
ก็ตื่นเช้ากันมาเลยพร้อมพี่น้องประชาชน

ฟ้ายังไม่สว่างเลยอะนะฮะ เนี่ยค่ะตั้งใจมาใส่บาตรกันเป็นจำนวนมากเลย นิชานิชาคุณแม่ด้วย
ก็ร่วมกันทำบุญตักบาทดอกไม้สดด้วยนะ
ถวายเป็นดอกดาวเรืองพร้อมกับอาหารแห้งค่ะ
ซึ่งข้าวสารอาหารแห้งที่ทุกคนร่วมทำบุญตักบาทนี้อันนี้ดีมาก
จะนำไปบริจาคช่วยเหลือแก่ผู้ด้อยโอกาสอีก
ทั้งฝั่งจังหวัดนครพนมแล้วก็แขวงคำม่วนสปลาวนะคะ
ส่วนในวันพรุ่งนี้ค่ะพระโตโน่จะเดินทางข้ามไปสปลาว
เพื่อไปปฏิบัติธรรมเจริญภาวนาที่วัดพระธาตุศรีโคตบูรณ์ค่ะ
หรือว่าวัดพระธาตุศรีโคตะบองที่หลายคนคุ้นปากคุ้นชินกันนะฮะ
ก่อนจะกลับมาลาศิกขากับพระอุปชาที่วัดพระธาตุพนมสิบห้ามกราคม
รวมระยะเวลาบวชคือ๑สัปดาห์เจ็ดวันค่ะ
วันเลยนะคะเอาเมื่อสักครู่ขอเล่านิดนึงละกัน
ส่วนหนึ่งแล้วแฟนคลับที่ร่วมตักบาทด้วยพี่พิจิตรนะคะ
ก็เนี่ยก็มาร่วมบุญด้วยนะคะเนี่ยค่ะที่ยืนข้างงานใหญ่จริงนะงานนี้ค่ะ
อนุโมทนาบุญอีกครั้งนะคะ ค่ะ ร่วมยินดีกันนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์ และชมสดได้ทางไทยรัฐ